เรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเกริ่นสั้นนิดเดียว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ
มีวัยรุ่นคนนึงถูกวัยรุ่นอีกฝั่งนึงมาแทงจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใกล้กับร้านขายใบกระท่อม
ตอนแรกเห็นเหตุการณ์นี้คนก็สงสัยว่าเป็นวัยรุ่น
มาแย่งกันทะเลาะกันเรื่องซื้อใบกระท่อมหรืออะไรหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่
น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอริต่างสถาบันเนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายตามลูกศรสีเหลืองนะคะผู้ก่อเหตุสองคนนะคะ
คนที่บาดเจ็บก็คือวัยรุ่นเสื้อดำ
คนที่มาก่อเหตุคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาว
จะเห็นรถจักรยานยนต์ที่ทีมข่าวของเราชี้ลูกศรเอาไว้ให้
รถจักรยานยนต์มุมล่างของกล้องวงจรปิดนะคะเป็นรถของเพื่อนผู้ก่อเหตุ ครับ
คนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ตกใจอยู่ดีมาทะเลาะกันจะแทงกันอยู่หน้าร้านเขา
เขาก็ออกมาจากร้านขายใบกระท่อม
แล้วเดินไปเหมือนกับจะไปห้าม
แล้วเกาะกลุ่มกันอยู่หน้าร้านก็พยายามจะไปห้ามไปดูกันเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นว่ามีไลน์แมนคนนึงนะคะ
คาดว่าเขาเห็นว่ามันมีรถขวางถนนอยู่
ก็เลยเข็นรถจักรยานยนต์ไปจอดอยู่ในซอยให้มันห่างจากจุดเกิดเหตุ
นี่ค่ะสักพักหนึ่ง
ผู้ชายที่ใส่เสื้อแดงหมวกกันน็อกขาวก็คือเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
กลับมาที่รถของตัวเอง นี่นะคะ ครับ
แล้วเขาก็ขี่รถออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แต่ความจริงเพิ่งไปรุมเข้ามา ใช่ค่ะแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

วงจรปิดอีกมุมหนึ่งอันนี้กำลังออกไปแล้วนะคะ
ก็รีบหน่อยนะดูวิ่งวิ่งหน่อย อีกมุมหนึ่ง
จะเห็นเพื่อนผู้ก่อเหตุขี่รถออกไป
นี่ค่ะ หลังจากเกิดเหตุเรียบร้อย ครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเราให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุม

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

วัยรุ่นเขามีปัญหาทะเลาะอะไรกัน

ก็มีวัยรุ่นไปห้ามนะคะ แล้วเหมือนกับว่าสุดท้าย ครับ
เขาก็แยกย้ายกันไปตามภาพที่เห็น
ทีนี้ค่ะเราได้คุยกับคนเจ็บนะคะขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในบอย
อายุยี่สิบสามปีเขาคือคนเจ็บที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้ตามกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
เขาเจ็บที่มือเจ็บที่ไหล่แต่เขาบอกว่าเขาเจ็บไม่เยอะ
แล้วเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุตอนที่เขากำลังจะจอดรถจักรยานยนต์
หน้าร้านขายใบกระท่อมปรากฏว่ามีผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาว
หมวกกันน็อกสีดำมายืนประกบด้านหลังครับแล้วถามว่าเป็นเด็กที่ไหนเนี่ย
อืมแล้วชักมีดออกมาแทงเขาเลยนะคะ เขาก็พยายามจะปัดป้อง ครับ
เพื่อนของผู้ก่อเหตุที่มาด้วยกันข้ามฝั่งมาชักมีดจะแทงซ้ำอีก โอ้โห
ตอนนั้นมือเขาสองข้างจับปลายมีดไม่ให้มันโดนตัว จับปลายมีดเลย
ใช่เขาก็เลยเจ็บที่มือคนแถวนั้นก็พยายามจะไปห้าม
มีเพื่อนของกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถตามมาอีกนะคะ อีก สามสี่ คน ครับ
คนเจ็บยืนยันว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ เพราะเหมือนกับผู้ก่อเหตุคงเข้าใจผิดว่าเขาเป็นอริต่างสถาบัน
เป็นสถาบันที่เหมือนกับไม่ถูกกันแต่ไม่เคยรู้จักกันนะคะ
ไม่เคยรู้จักกับวัยรุ่นที่มาทำร้ายเขามาก่อนไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
ทีนี้หลายคนสงสัยว่ามันเกี่ยวกับเรื่องไปซื้อใบกระท่อมอะไรกันหรือเปล่า
นั้นเป็นร้านขายใบกระท่อมพอดีคนเจ็บบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับใบกระท่อมอะไรเลย
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดว่าเป็นอริต่างสถาบันนั่นแหละสุดท้ายไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สน.พหลโยธินค่ะ
อย่างที่คนเจ็บพูดถูกเลยนะคะมันอุกอัดเกินไปอยู่ดีจะมาแทงคนอื่น
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ เย็นวันศุกร์ รัชดาภิเษกสามสิบหก ครับ อืม

เพื่อตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ

เพราะว่าผู้ก่อเหตุเริ่มก่อนคนนึง

คือไม่ได้ห้ามเพื่อนเลยนะมาช่วยกันซ้ำ
แล้วไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลย ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ